สวัสดีครับมาถึงช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะครับสภาพอากาศเมืองไทยเรื่องคลื่นลมยังคงต้องจับตาแล้วก็เกาะติดอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้วันสองวันหลายพื้นที่ฝนอาจจะลดลงบางพื้นที่ฝนยังตกชุกต่อเนื่อง
แต่ที่สำคัญครับคลื่นยังคงต้องเฝ้าระวังจุดไหนเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษปัจจัยตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของสภาพอากาศตอนนี้ครับ
เหนียวนำกับหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหย่อมหนึ่งที่ก่อตัวในแถวบริเวณประเทศพม่านะครับ

ก่อนหน้านี้แนวร่องฝนนี้มาพาดผ่านบริเวณตอนบนของไทย
แต่ว่าตอนนี้เขยิบขึ้นไปด้านบนแล้ว
แรงต่อเนื่องใครจะใช้ชีวิตใครที่จะเดินเรือใครจะท่องเที่ยวต้องตรวจสอบกันเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าฝนเป็นยังไงกันบ้างในพื้นที่ภาคเหนือครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนในวันพรุ่งนี้ก็คือจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านเพชรบูรณ์แล้วก็ตากนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่อีสานครับบึง
พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ฝนส่วนใหญ่นั้นก็เป็นฝนที่เกิดจากการที่ความชื้นเข้ามาสะสมเป็นปริมาณเยอะ
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นแล้วก็ตกลงมานะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ
แต่ว่าในระยะนี้อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ